ช่วงนี้พาไปดูร้านกาแฟกันหน่อยแหมโด่งดังกันเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่
แถวสัตหีบสัตหีบที่จังหวัดชนบุรีนะ
คนเขารู้ข่าวก็แห่กันไปต่อแถวอยากจะขึ้นไปบนเครื่องบิน
บางคนไม่เคยขึ้นก็อยากขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศข้างบน
แต่สุดท้ายเนี่ยพอเป็นข่าวไปย้ำแบบนี้ว่าช่วงนี้
เรายังคงมีเรื่องของโควิดสิบเก้าอยู่มันต้องเว้นระยะห่างทาง
สังคมแต่คนที่ไปคุณผู้ชมดูภาพเดินแบบชิดกันเลยอะ
ไม่เห็นเว้นอะ เออสุดท้ายนะพอเป็นข่าวไปต้องสั่งปิดชั่วคราวเลย
ต้องแก้ไขกันใหม่ต้องมีจุดสแกนเพื่อคัดกรองคน
ไม่ให้เกิดปัญหาคนไปแออัดกันแล้วก็จะเป็นจุดระบาดด้วยนะครับ
ไม่เว้นระยะห่างทางสังคมต้องการจะขึ้นไป
กาแฟบนเครื่องบินที่ร้านกาแฟ Coffee Wall นะครับริมถนนสายสามสามหนึ่งนะฮะตำบลพลูตาหลวงที่สัตหีบหลายคนเนี่ยเขาเป็นห่วงเรื่องของโควิด สิบเก้า นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเห็นเลยครับนายอำเภอสัตหีบก็เห็นนะครับสาธารณสุขจังหวัดนายกอบตลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปดูซิว่ามาตรการเรื่องของการป้องกันโควิดเป็นอย่างไร
ก็สุดท้ายมีการหามรือเอาแบบนี้ก่อน
ไม่ได้สั่งปิดถาวรนะปิดชั่วคราวก่อนนะปรับปรุงไปก่อนเจ็ดวัน
หามาตรการในการป้องกันโควิดซิทำยังไง
ติดตั้งระบบเช็คอินแอปพลิเคชันให้สแกนไทยชนะเข้าไป
จัดระเบียบในการควบคุมคนจะให้ขึ้นเท่าไหร่ไม่ให้แออัด
ในการต่อแถวในการขึ้นไปนั่งต้องเว้นระยะห่างทางสังคมด้วย
แล้วก็เดี๋ยวให้เปิดอีกครั้งหนึ่งจันทร์หน้านะยี่สิบเก้ามิถุนายน
นะตอนนี้หน่วยงานทุกหน่วยงานก็มีการไปตรวจสอบอีกครั้ง
ก่อนที่จะให้เปิดเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยว
คนก็ตื่นเต้นก็อยากขึ้นบนเครื่องบินไงเออนะฮะ
จากประชาชนที่ต้องร่วมมือแล้วบรรดาร้านค้าต่าง
ก็ต้องกาดไม่ตกเหมือนกันนะคะแม้ว่าข้อมูลที่เกี่ยวกับตัวเลข
ผู้ติดเชื้อในประเทศไทยเมื่อวานนี้เอาเพิ่มขึ้นสามรายแหละ
แต่เป็น คนที่เดินทางกลับจากประเทศอินเดียและอยู่ระหว่างการกักตัว
และจากข้อมูลนี้ทำให้ประเทศไทยตอนนี้นะคะครบแล้ว ยี่สิบแปด วัน
ที่ไม่พบผู้ติดเชื้อโควิดภายในประเทศ
พอมันครบแบบนี้เริ่มมีการทวงสัญญาแล้ว
ใช่มีการทวงสัญญาหลายๆอย่างแต่ว่าพูดถึงเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของยี่สิบแปดวันก่อนเนี่ยนะคะ
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินบอกว่าแม้จะไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศ
แต่ก็ยังผ่อนคลายทุกอย่างไม่ได้หลังจากนี้ก็จะมีการเตรียมผ่อนปลน
ให้กลุ่มผู้ที่มีความจำเป็นเดินทางกลับเข้าประเทศอาจจะผ่อนปลนมากขึ้น
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็จะต้องมีการกำหนดจำนวนต่อวันแล้วก็มีการส่งใบตรวจโรคด้วย
ที่ภาพขึ้นมานี่คุณหนุ่มกัญชัยเพราะอะไรเขาพูดในรายการข่าวใส่ไข่ไว้
ใช่พูดไว้บอกว่ากลางรายการเลยบอกว่าถ้าไทยหมดโควิด ยี่สิบแปด วันจะใส่ชุดไก่ไปรำแก้บน
ไปถามคุณหนุ่มกัญชัยคุณหนุ่มกัญชัยบอกว่าไปแน่ไปรำแน่แต่ขอดูเลิกสะดวกแป๊บ
อ่าเดี๋ยวรอดูภาพคุณหนุ่มใส่ชุดไก่ไปลำแก้บน ชุดไก่

ไม่รู้เหมือนกัน มันครบ ยี่สิบแปด วันแล้วไงปลอดโควิดในประเทศนะครับ